ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้
คุณน้อย

ทำไมถึงตัดสินใจใช้ตัวช่วยตั้งแต่แรก
พอไปเจอตัวช่วยที่มันเปิดมาแล้วมันไม่ตรงใจ
ทำไมถึงมีแรงมาฮึดสู้แล้วร้องได้เนียนทั้งเพลงอย่างนี้คะ

ยังหูการฟังเพลงที่ผ่านมายังใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลยครับใช้ได้ใช้ได้
นอกจากจะร้องได้แล้วยังร้องได้เพราะด้วย
นะครับมีอารมณ์ตามบทเพลงเนื้อเสียงก็แบบโอ้โหสุดยอดจริง
ใช้ได้แต่ว่าหายใจไม่ทั่วท้องเลยเป็นห่วง

ห่วงเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ร้องเพื่อสร้างสุขอันนี้ร้องเพื่อสร้างเงิน

เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับ
คุณดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับ มูลค่า

คุณดาวร้อง
โอเค
ได้ครับ
โอเค
ร้องได้

วัดใจค่ะวัดใจค่ะ

รับแล้วค่ะสี่หมื่น
อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ตั๊กกะแตนชนระดา
คุณดาวรู้ไหมคะว่าเวลาคำเฉลยที่ประกาศออกมา

คุณดาวเป็นนักสู้ชีวิตของเราคนหนึ่งเลยที่กองเชียร์ปรบมือให้ดังมาก
นั่นหมายความว่าคุณดาวเข้าไปอยู่ในใจของพวกเขา

พวกเรานะฮะ ทุกคนนะครับก็รัก หัวใจนักสู้ของนักสู้ชีวิตทุกคน
ที่ขึ้นมายืนบนนี้นะครับเพราะว่าทราบดีว่ากว่าที่เขาจะขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้ได้
เขาได้ผ่านเรื่องราวผ่านอะไรกันมามากมายทีเดียว
เรียกว่ากว่าจะเดินทางมาถึงรายการของเราชีวิตก็สะบักสบอมมาพอสม
สบักสบอมมาเป็นสิบปีนะกว่าจะได้เจอรายการเรา
ก็อย่างคุณดาวเนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นคุณแม่เองก็มีโรคประจำตัวนะคะ
ไม่สามารถพูดได้แล้วนะปัจจุบันแล้วก็ยังมีอาการของโรคสะเก็ดเงินด้วย
จึงถ่ายทอดเป็นกรรมพันธุ์ส่งต่อมาถึงคุณดาว
คุณดาวเองนี่อาการหนักกว่าคุณแม่ไปเยอะมากณปัจจุบัน
เวลาจะนอนคุณดาวมันโอดโอยไหม

ไม่ค่ะ ก็เวลาจะพลิกตัวก็เจ็บ เวลาลุกไปเข้าห้องน้ำก็เจ็บ
คุณดาวถ้าคุณดาวปล่อยไว้อย่างนี้นานโดยที่ไม่รักษาเลยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณดาวบ้าง
ก็หนักถึงขั้นที่กินกระดูก

เพราะว่าโรคนี้จะเป็นจะกินข้อ ถ้ายิ่งหนักคืออย่างช่วงนี้ก็จะมีบ้างที่ปวดตามข้อตามเข่า

ไวรัสของเขาเหรอนอกจากกินผิวเราแล้วมันเข้าไปกินกระดูกเราอีก

ทีนี้ถ้าจะให้ดีนะคุณดาวต้องปันเงินจากการดูแลลูกมาดูแลตัวเองด้วย
เพราะว่าถ้าคุณดาวไม่ได้อยู่สักคนหนึ่งสามีลำบากนะคะ
ใครจะช่วยดูลูกแล้วลูกก็ต้องการการดูแลเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว
ทีนี้อาจจะต้องลองปรึกษาคุณหมอดู

ว่าถ้าอยากจะให้นมลูกแล้วตัวเองจะรับยาอะไรได้บ้างที่มันไม่มีผล
งั้นให้ลูกดื่มอะไรได้ที่เราจะไม่ต้องนมเราแล้ว
คุณดาวต้องมีเงินเท่าไหร่คุณดาวถึงจะอยากรักษาตัวเองค่ะ
ก็ หลังจากที่คือแบบรักษาลูกจบเงินเหลือเงินอะไรก็แล้วแต่ก็อยากรักษาตัวเอง
คำว่าจบของคุณดาวคือขั้นไหนล่ะลูกเรา

จบตรงมิถุนานี่ไหมที่ผ่าหัวใจ

คุณดาวต้องหาวิธีปันนะจัดการนะ
ว่าอะไรควรใช้ในจุดไหนและอะไรควรใช้ในจุดไหน
ถ้าเทไปทางใดทางหนึ่ง

ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่

น่าจะ

เพราะฉะนั้นมาเล่นเกมกัน

ถ้าเพลงไหนคิดว่าทวนแล้วไปไหว

เพลงที่กำลังจะมาต่อไปนี้
เป็นเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เป็นเป้าหมายที่คุณดาวตั้งเอาไว้นะครับตั้งเอาไว้

จะต้องใช้ถึงสองแสน

ตรงนี้มีให้ค่ะทำให้ได้กันแล้วกัน ค่ะ ครับ ขอให้รอบครอบทุกเพลงนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มาเลยครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาครับ
เพลงที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้
คือเพลงที่มีมูลค่า
เป็นไงครับ พอได้ไหมครับ

ถึงต้องใช้ตัวช่วยไหม

มาพวกเราปรบมือปลุกใจกันหน่อยดีกว่า

แต่ถ้ามั่นใจแบบนี้ก็บอกผมว่าสู้เพื่อจะได้หกหมื่นแต่ก็ต้องระวังนะครับถ้าผิด สี่หมื่นเหลือสองหมื่นทันที
ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ นะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณดาวครับเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

เหลือใช้ได้อีกสองแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ค่ะ
โชคดีขอให้ผ่านไปได้เหมือนทุกเพลงที่ผ่านมานะครับคุณดาว

ที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

รับทราบมาค่ะ
กิน
ข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย
คืนหอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถา
นับตั้งแต่อายห่างมาไกลเพื่อหางานทำ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทามใจ
งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีอยู่บ่
ค่าจ้างเคยขอได้ตามที่รอบ้างไหม
งานนานเนิ่นเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ
สุขภาพพลานามัยเป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน
ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
โทรศัพท์มาซาบเหงื่ออายถามไทยให้พอเพลิดเพลิน
กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน
วอนอ้ายอย่าทำงานเพลิน มุ่งทำเงินจนเกินกำลัง
กินข้าวแล้วยัง อีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มือใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำกัน